อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ลูกจ้างคนหนึ่งเนี่ยนะคะ

ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประเมินมูลค่าไม่ได้
แต่ว่าตลอดเวลานายจ้างไม่รู้เลยค่ะ
เพราะว่าลูกจ้างแสบรายนี้เนี่ยเอาพระพุทธรูปปลอม
เอาไปตั้งไว้แทนที่องค์ที่ขโมยไปค่ะ
นี่เป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจเนี่ยนะคะ
ไปจับกลุ่มหัวขโมย
ซึ่งขโมยพระพุทธรูปปรางนาคปรกเก่า
แล้วเอาไปขายในโลกโซเชียลค่ะ
คือตำรวจเนี่ยได้รับเบาะแสจากประชาชน
เขาก็แกะรอยตามรอยมาเรื่อย
แล้วนี่คือวันที่ตำรวจเป็นคนล่อซื้อ
นายสันติชัยคำบรพิทักษ์ค่ะ
หรือรู้จักกันในชื่อแฟมนะคะ
ก็ไปล่อซื้อกันตรงลานจอดรถ
ริมถนนป๊อปปูล่าที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ล่อซื้อแล้วก็ตรวจยึดได้ของเป็นของกลางหลายรายการนะคะ
พระพุทธรูปปางนาคปรกสีดำสูงเก้านิ้ว
พระพุทธรูปปรางลีลาสีทองสูงยี่สิบนิ้ว
พระเครื่องอีกเจ็ดองค์สมุดบัญชีธนาคารหนึ่งเล่มค่ะ
ซึ่งผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของพระพุทธรูปเนี่ยค่ะ
บอกว่าในแฟมเนี่ยเคยทำงานรับจ้างในบ้านเขา
แล้วตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งรู้ตอนที่ตำรวจแจ้งเข้ามา
รู้ตอนนั้นเลยเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้มาก่อนเลยว่าพระหายไป
พระในบ้านหายไปเพราะว่าในแฟ้มเนี่ยเอาพระพุทธรูปของปลอมมาวางไว้แทนที่
เพื่อที่จะตบตาปรากฏว่าพอขยายผลต่อไปก็ยังพบว่าไม่ใช่แค่พระพุทธรูปด้วยนะคะ
ทรัพย์สินในบ้านอีกหลายรายการก็ถูกในแฟ้มนี่แหละค่ะขโมยไป

เอาของเขาไปหมดเลย นะคะในแฟ้มให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ครับ
บอกว่าก่อเหตุในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วติดการพนันออนไลน์มีหนี้ค่างวดรถ
ก็เลยทำให้ตัดสินใจลงมือก่อเหตุค่ะ
สินที่ขโมยมาเนี่ยก็เอาไปโพสต์ขายในโลกออนไลน์
และที่นำพระพุทธรูปของปลอมมาวางไว้แทนที่ของจริง
เพราะต้องการตบตาไม่ให้เจ้าของเขารู้ว่าของจริงถูกขโมยไปแล้ว
ชุดจับกลุ่มนี้ค่ะก็ส่งพนักงานสอบสวนสนธรรมศาลา
เพื่อดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างนะฮะ
เป็นโดนข้อหานี้แล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปค่ะ ไปดูปฏิบัติการ